แต่เป็นคุณลุงวัยหกสิบสี่ใส่เด็กผู้ชาย
วัยเพียงแค่แปดขวบคือเด็กเขาเล่นฟุตบอล
แล้วลูกบอลกระเด้งไปโดนหลังลุงที่ยืนซื้อไอติมอยู่ อ่า
โมโหเดินปรีมาหาเด็กเด็กยกมือไหว้
สี่แล้วนะพี่อุ๋ยลุงบอกเจ็บโกรธมาก
ลูกบอลมันมาโดนหลัง อ้าวโอ้โหแล้วต่อยเด็กเลยเหรอ
นี่คือวงจรปิดนะคะท่าน้ำปากเกร็ดใต้สะพานพระรามสี่ค่ะ
เตะบอล แล้วบอลมันกระเด้งไปโดน
แกยืนซื้อไอติม ภาพภาพมันหยุดหยุดอย่างนี้เหรอ
คงไม่ได้อ่า

เหลืองเนอะเด็กขอน้องขนุนนะคะแปดขวบอยู่ป๒

คือมันพลาดอะบอลมันกระเด้งไปโดนหลังลุง
นายสุขุมพันธ์ค่ะอายุหกสิบ
แต่แหมลุงเดินไปหาเด็กคุณผู้ชมเดี๋ยวดูจังหวะตอนลุงเดินไปนะ
คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าเด็กยกมือไหว้แล้ว
แต่ลุงแกใส่เด็กแบบ ต่อยเด็กอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่าย ยี่สิบสาม ตุลาคม
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพ่อน้องขนุนนะคะ
พ่อบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายเตะบอลกับเพื่อนอีกสามคนครับ
ตั้งใจจะเตะเข้ากำแพง
แต่มันพลาดไปโดนหลังลุง
และลูกชายก็ยกมือไหว้ขอโทษไปแล้ว
ซึ่งตามภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยว่าเด็กยกมือไหว้จริง แต่ลุงไม่ยอม
คือคุณพ่อน้องขนุนบอกว่าลุงไม่ได้แค่ต่อยนะคะเอากุญแจ

คว้าคอเด็กแล้วก็ต่อย
ไปแจ้งความแล้วนะคะสพปากเกร็ด

คุณพ่อยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะไม่อยากให้ลุงคนนี้ไปก่อเหตุกับเด็กอีก

เขาก็ไปเล่นตามภาษาเด็กเขา
แล้วคราวนี้ น้องเขาก็ยกมือไหว้นะครับ
ถ้าคนทั่วไปเนี่ย
เขาก็จะเออไม่เป็นไรลูกอะไรอย่างนี้ครับ
แต่นี่คือเครื่องกุญแจใส่นะครับ
แล้วก็ไม่พอจับแขนแล้วก็ต่อย
คือเด็กตามคลิปเลยนะครับ
เด็กคือเขายังไม่รู้เรื่องรู้อะไร
ขณะโดนต่อยลูกผมก็ยังยกมือไหว้ครับ
โอ้โหอันนี้คือมันมันทำ จิตใจแบบ
จิตใจพ่อแม่นี่ ทำร้ายจิตใจมากครับพี่
ทีนี้ลุงผู้ก่อเหตุค่ะลุงสุขุมพันธ์
ตำรวจไปจับได้เมื่อเช้า

กำลังจะเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรวัดกู้สอง
ลุงสุขุมพันธ์บอกว่าโอ๊ยอยากจะขอโทษมากเลย
เสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ตอนเกิดเหตุลุงซื้อไอติมกิน
แล้วยังไง แล้วไม่ทันได้กินไอติมเลยเนี่ย
ลูกบอลมาโดนหลังเต็มเลย
โมโหลุงแกอ้างโมโหอย่างเดียวเลยพี่อุ๋ยครับ
แต่ลุงบอกว่าต่อยเด็กไปครั้งเดียว
เด็กหลบได้ไม่ได้ปลากุญจงกุญแจอะไรใส่

กำลังโมโห มาหาปะปะห้ามป่าปะว่าอย่าต่อยต่อยหลบ
เขาว่าลุงปลากุญแจใส่เขาก่อน
แล้วไม่โดนเด็กหลบใช่ไหม
แล้วลุงคว้าแขนเขาไว้ไม่ให้ไปไหนเลย

เล่าเรื่องจริงอะเรื่องจริงที่ในมุมของลุงอะ

แต่ในวงจรปิดเห็นลูกกำลังต่อยจริงไหม อืม
ในกล้องวงจรปิดเห็นต่อยเด็กจริงไหม
แต่ภาพมันกระตุกแต่ต่อยจริง

แล้วก็จะติดต่อผู้ปกครองของน้องขนุนนะคะมาชี้ตัวยืนยันผู้ก่อเหตุ
ซึ่งโทษตามกฎหมายก็ทำร้ายร่างกายมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ลุงก็เนี่ยยกมือไหว้ขอโทษบอกตอนนั้นโมโหมากจริง

โมโหเดี๋ยวผมก็กังวลเป็นห่วงแก
วันหน้าไปโมโหไปเจอเด็กโตกว่านี้ขึ้นมา

น่ะสินี่แหมเด็กแปดขวบนะ